โอเคไม่รู้ว่าแต่ละที่เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา

ถูกต้องพบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ

ไลน์มาคุยกับเราได้ค่ะไทยรัฐออฟฟิเชียล

ส่งไลน์มาคุยในช่วงหกโมงสองนาทีอย่างนี้

แล้วก็แบบว่าเอ๊ะไปนิดแล้วรีบถอนกลับทัน

เราเริ่มอยู่ตัวในเวลาเช้ากันแล้วนะ

เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอจะไปอยู่ข่าวเช้ากว่านี้
เช้ากว่านี้อีกเหรอ ตีสี่ เช้าสดใส แต่คุณบุ๊กอะ
พวกคุณดาวจะไปอยู่ตรงนั้นไปเลย

ข่าวแรกมดดำคุณรถเมย์ช่วยยกหน่อยนะคะ
พาดหัวตัวใหญ่ซูดคือกระหน่ำแทงโหด
สาวรถบัสฆ่าเปลือยตายคาห้องน้ำในหอพัก เหตุเกิดเมื่อวานนี้วันจันทร์เมื่อวานนะคะ ที่สนประชาชื่นเขาก็ได้รับได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิตในหอพักริม
ซึ่งเป็นหอพักย่านหอพักย่านนี้สูงสามชั้น
เขตจตุจักรเนี่ยค่ะจึงรุดไปสอบสวนสอบเหตุ
พร้อมด้วยนี่นะคะตอนนี้ท่านไปทุกคดีเลยนะฮะ
พลตำรวจโทสานิทมหาถาวรรักษาการรักษาราชการแทนพบชนนะฮะ
นหนึ่งแล้วก็นสองพลตำรวจตรีเจริญศรีสัสลักษณ์ท่านก็ไปด้วย
คือตำรวจใหญ่ไปหมดเลยเหตุเกิดนะคะอยู่ที่หอพักย่านกำแพงเพชรสอง
ที่ชั้นสองห้องเลขที่เก้าภายในห้องน้ำพบศพนางสาววันธนีอธิจร
อายุ ยี่สิบเก้า ปีศพนั้นเปลือยแล้วก็ถูกแทงด้วยของมีคมทั้งหมด ห้า แผล

แล้วก็ภายในห้องพบร่องรอยทะเลาะวิวาสโต๊ะรีดผ้าที่ยังเสียบเตารีดค้างอยู่เลย
แล้วก็พบอาวุธมีดปลายแหลมสองเล่มขนาดความยาวตั้งหนึ่งฟุตเนี่ย
มีคราบเลือดที่ถูกล้างแล้วนะฮะแต่มีคราบเลือดยังอยู่เป็นเลือดจาง
ซุกอยู่ในกองผ้าห่มริมห้อง
สอบสวนพยานเหตุการณ์ในหอพักนะคะก็บอกว่าผู้ผู้ตายนั้นเป็นพนักงานต้อนรับบนรถทัวร์ของบริษัทขนส่ง
จำกัดรถทัวร์เก้าเก้าวิ่งเส้นทางตะวันออกเฉียงเหนือทำงานมาได้หนึ่งปี
แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
ก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตายเพิ่งเริ่มเพิ่งเลิกงาน
แล้วก็กลับมาจากจังหวัดกาลสิน

แล้วก็มาที่สถานีขนส่งหมอชิดในตอนเช้า
ตอนก่อนกลับห้องพักเนี่ยก็มีคนเห็นว่ากลับมาในช่วงนี้
ในตอนเช้าตรู่เลยตอนเจ็ดโมงนะฮะแล้ว

ได้ยินเสียงร้องตะโกนออกมาพยานก็ออกมาดู
แล้วก็พบผู้ชายใส่เสื้อโค้ชหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย
แขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นสีแดงและรองเท้าแตะแบบหนีบ

แต่พยานทั้งหมดเห็นแต่เพียงด้านหลังของชายคนนี้
ทางคนในหอพักก็ไปเคาะประตูเรียกไม่มีคนเปิด
จึงติดต่อที่เจ้าของหอพักให้มาเปิดประตูดู
จึงได้เห็นศพนะฮะเมื่อตอนนี้ก็ยังไม่ยังยังไม่มียังไม่มีเรื่องมากกว่านี้

แต่ว่าออกรถทัวร์ไปที่จังหวัดกาลสิน
ยังไม่กลับมาบุรีรำกาลสินเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อสังเกตไว้สองอย่าง

อาจจะมีเรื่องความรักอาจจะคบหา
อาจจะคบหากับใครแล้วก็มี อ่าแล้วก็จะ มีคนแล้วก็มีการขัดแย้งกันเรื่องนี้ ชู้สาวล่ะเรื่องชู้สาว อะ

ตอนนี้ก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดตลอด
เส้นทางที่ทั้งมาหอพักและในหอพักด้วย

แต่อีกหนึ่งเรื่องที่คนจับตามองกันรับน้อง
เขาถามว่าทำไมประเพณีรับน้องของเราเนี่ย ใช่

ในแต่ละปีเนี่ยมันจำเป็นจะต้องรุนแรงกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ?
คือจริงเราก็ผ่านประสบการณ์การรับน้องมานะคะ
แต่ว่ามันก็แล้วแต่ที่แล้วแต่สถานที่จริง
มันก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะส่วนหนึ่งว่าเราจะแบบทำหรือเปล่า
มันจะมีอันนี้ไงพอไม่ทำก็กลายเป็นแกะดำไง

เธอก็อยู่รอดปลอดภัยเธอสอบผ่านมาได้

การรับน้องเขาบอกว่าถ้าสมมุติรุ่นน้องไม่ทำ
แต่นับวันเนี่ยยิ่งมีข่าวออกไปเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ถึงขนาดวันนี้ถ้าสมมุติเราดูไทยรัฐหน้าหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ทางมหาวิทยาลัยเกษตรก็ตั้งโต๊ะแถลงเคลียร์ทุกประเด็น
ทุกกรณีถึงกรณีน้องมอสนิสิตปีหนึ่งเนี่ยคณะ
คณะพาณิชยนาวีเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรวิทยาเขตเนี่ย
ว่าเฮ้ยการรับน้องเนี่ยมันรุนแรงไปหรือเปล่า

ตอนนั้นประสบอุบัติเหตุ น้ำเน่า ที่น้ำเน่า

ก็คล้ายกัน ว่าให้ลงไปตรงอะไรนะแองจี้เขาเรียกว่าน้ำ ลักษณะนี้เหมือนกัน

แต่ก็โอเคแหละ แต่มันก็ไม่ใช่บ่อไม่ใช่สระว่ายน้ำอะพูดง่ายๆ
หลายคนถามว่าน้องบอสอาการเป็นยังไง
วันนี้ทางไทยรัฐนะฮะหน้าหนึ่งเลยเนี่ย

คือรู้สึกตัวตอบสนองได้ดี
แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แพทย์ก็ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อไปเรื่อย
ว่าประเมินอีกครั้งหนึ่งก็คือ
จะต้องหลังจากถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วล่ะ

ได้วันที่สิบสองกันยายน โอ้
วันนี้วันนี้วันนี้คือวันนี้คือดีขึ้นเมื่อวาน
เมื่อวานวันที่สิบสองแต่ว่ายังไม่ยังไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจ

เริ่มรู้สึกตัวสามารถทำตามคำสั่งได้
ภาวะสมองภาพรวมดูดีขึ้น

แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจชนิดพิเศษ
ช่วยพยุงการทำงานของปอดและระดับของออกซิ
ไม่ให้ระดับออกซิเจนในเลือดตกอันนี้สำคัญที่
สุด ถ้าออกซิเจนในเลือดตกเนี่ยอาจจะอันตรายหน่อย

ในการฟื้นฟูอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ฮะ
เพื่อให้ปอดกลับมาทำงานปกติ

ที่ญาติเป็นห่วงคือยังมีเพียงไข้ต่ำเท่านั้นเอง

ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวัง

ก็นี่ตรงนี้แหละ อันนี้แหละมัน
ว่าสมองขาดออกซิเจนเปล่า

สำลักน้ำเสีย สำลักน้ำ ค่ะ

เราย้อน ฟื้นเลย เขาฟื้นมาเลยนะ พี่ทำทำข่าวนั้น

คือเขาอยู่ที่สมุทรประการก่อนใช่ไหม
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วจากนั้นล้มลงไปคราวนี้

จะเป็นเคสเดียวกัน เขากลัวจะเคสเดียว

ทั้งนี้ในหากกรณีของนายโชคชัยเป็นการสำรักน้ำสก
ก็อาจจะมีกรณีแบบเดียวกันได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าตอนแรกเป็น
บ่อบำบัดบ่อเคมี

แต่ขนาดเดียวกันตอนนี้ก็มีการให้ยาขาเชื้อตลอด
ที่สำคัญกรณีที่แตกต่างจากบิ๊กเนี่ย
ก็เพราะว่าอย่างบิ๊กมีสติแล้วก็หมดสติไป
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ป่วยยังคงมีสติ

ภาพรวมของ สมองเนี่ย ยังไม่มีปัญหาค่ะ อืมคนละแบบนะ

โดยส่วนตัวเชื่อว่าน้องมีโอกาสที่จะกลับไปเรียนได้

เนื่องจากเท่าที่ดูเนี่ยอาการสมอง

เพราะว่าเขาเนี่ยมีการตอบสนองได้
คุณหมอก็เลยประเมินเหตุการณ์เบื้องต้นว่า
เขาขาดออกซิเจนไปเวลาที่ยังโอเคอยู่

อีกสิ่งหนึ่งต้องดูว่าน้องเนี่ยจะตอบโต้ได้มากแค่ไหน

แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาไล่เรียงว่าจดจำเรื่องราวต่างได้ไหม
หากจำได้ดีแสดงว่าร่างกายไม่มีปัญหาอะไร
สามารถกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยได้ตามปกตินะฮะ
แล้วเธอว่ารับน้องเป็นไงมดดำ?

ตัวเองเมื่อก่อนก็มีโอกาสสนุกสนาน

ทำไม ยิ่งข่าวโหด

แองจี้ตอนรับน้องเธอเสียตัวหรือเปล่า
ว่าสนุกที่มช เนี่ยเห็นไหมบางคนเขาก็ชอบ น่ารัก นายก ปูไป เออมชน่ารัก ล่าสุดนายก แล้ว ไปคุณอภิรักษ์ไปอ๋อคุณ
พี่แล้วก็มช หนูนี่ต้องเตรียมพร้อมเลยก็จะมีแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำ คือเต้นกันสนุกสนาน แล้วก็วิ่งขึ้นดอยสุเทพ ไปซื้อใบเตยเตรียมเลย
ขอเชิญกระเทยลุกขึ้นมาแจว กระเทยสนุกกันใหญ่เลย อ๋อหมายถึงก็จะลุกขึ้นมาแจว จะมีสองอย่างมีละมุดกับใบเตยขอเชิญละมุดขอใครเป็นตุ๊ด
ลุกขึ้นมาแจวผมก็จะร้องแจว ใบเตยก็ เอาแล้วใบเตยอะ กระเทยแล้วลุกขึ้นมาเยอะไหม เยอะมากบางคนแบบว่าแต่ละคนที่หล่อจังเลยต้องต้องเสร็จฉันแล้วล่ะโอ้โหลุกขึ้นมาแจวแรงกว่าหนู
สาว สรุปบางที่เขาก็จะมีความทรงจำที่ดีแต่บางที่เนี่ย
เราจำได้ไหมว่าในแต่ละปีเนี่ยการรับน้องจะต้องมีคนเสียชีวิต
แล้วก็บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาล
บางทีเห็นเทียนหยดอย่างนี้เมื่อปีก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ

คือสถาบันที่เขาแบบว่าลุยโหดเนี่ย

อีกหนึ่งงานวันนี้อ่านไลน์กันมาหลาย
บางที่บอกว่าอุบลฝนตกถล่มทั้งคืนเลยนี่
ไงคะทางไทยรัฐหน้าหนึ่งเขาก็บอกเลย
เมื่อคืนนี้เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาก็กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ เก้า
ศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนาม
คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งประเทศเวียดนามใกล้เมืองดานังเนี่ยเมื่อคืนนี้
แล้วก็จะเคลื่อนเข้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทยในวันนี้

แต่วันนี้เนี่ยคืนนี้ไม่แน่น่าจะมาเต็มที่แล้วเพราะว่าเข้ามาเต็มเลย

ปีนี้เขาบอกว่าประเทศไทยมีโอกาสที่เราจะได้เจอลมหนาวกันเร็ว

อีกปีนึงแบบว่าผลไม้จะดก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันซักซัก แห้งเสื้อกันหนาวไว้ก่อนเลยดีกว่า เออ

ซักแต่ไม่แต่ว่า บางทีซักเสร็จแล้วไม่เคยได้ใส่เลย
ทักทีไรนะเป็นลาง ห้ามไปอะไรอย่างนี้

เพราะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยพายุยังอยู่ไงคะช่วงประมาณ

แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอออกไปก็อาจจะดีขึ้นตอนนี้พังภาคตะวันออก
เฉียงเหนือก็คือทางอีสานตอนบนรวมไปถึงภาคเหนือนะคะก็ฝนจะ ตกหนักก็ ต้องระวังนิดนึงระวังฝนตกหนักเลยหนักถึงหนัก ต้องระวังอะไรบ้างปะ

ก็สรุปแล้ว แต่ทางทางใต้เองก็คลื่นลมแรงมากนะคะ อันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนนี้ก็มีกำลังแรงขึ้นมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตรเลยอ๋อนี่
ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเราสังเกตตอนนี้เราเราอ่านข่าวกันมาตั้งแต่ข่าวใส่ไข่เช้าเนี่ย
เราลองนับก็ดูพายุเข้าเนี่ยประมาณสักสองสามลูก สองสอง เตี้ยวอะไรนะอีกอันหนึ่งที่ชื่อแปลกๆอะน้ำเทินกับไอ้เตี้ยว เตี้ยวเตี้ยวอะไรที่คุณป่ามา ใช่ ถ้าสมม
เตี้ยนหมู่ เตี้ยนหมู่ เตี้ยนหมู่อยู่นานมาก วนไปวนมาอีกสักสามลูกก็น่าเป็นห่วง เตี้ยนหมู่อยู่นานแล้วพาฝนทาน้ำท่วมอะไรกันมาแบบเต็มที่
สามลูกอะน่าเป็นห่วง เนาะเนี่ยเขาบอกทางใต้ก็วันที่ สิบสามถึงสิบแปด ก็ยังไม่เหนือเขื่อน
ว่าเขื่อนของเราในปีนี้มันเหลือขั้นติดลบมันเหลือขั้นติดลบ
มันเกิดจากการยิงขีปนาวุธหรือเปล่า เราอย่าลืม ในขณะที่ผู้ นำ ทั่วโลกประชุมกันอยู่ที่ประเทศจีนเดี๋ยวนะ ไม่รู้เลย อะพี่ เออใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่
เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธขนาด ที่บ้านเรา แผ่นดินไหว เลย ใช่ใช่แผ่นดินไหวมีมี ให้แผ่นดินไหวไปด้วย
ระหว่างระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเลยนะฮะตรงคาบสมุทรตรงนั้น เพราะว่าเขา
ใช้เขาทำในทะเลของเขา
ก็เลยเป็นไปได้ว่าแผ่นดินอาจจะไหวคือเหตุเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวความรุนแรง ห้าจุดสี่ ขึ้น
บริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้นะคะ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง สี่จุดเก้า ขึ้นก่อนหน้านั้น
ถ้า ศูนย์จุดเก้า เฉพาะขีปนาวุธทำได้ สี่จุดเก้า นี่อันตรายสุดๆนะ
เพราะสามนี่ก็ตึกล้าวแล้วนะ ถูกต้องเลยเขาบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีของเกาหลีใต้นี่นะคะ
ซึ่งรุนแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในเกาหลีใต้ด้วย
มันไม่ได้ต่างกันเลยฮะแค่เวลาอ่านกัน
คือเขาบอกว่าโอเคแล้วแต่เราจะใช้ลิกเตอร์บางทีก็แมกซิจูด
เนี่ยเขาบอกว่าจุดศูนย์กลางแรงสั่นสะเทือนอยู่ที่เมืองกยองจู ก็คือเป็นทางตอนใต้ของทางเกาหลีนั่นแหละ มันก็จะติดกัน ไม่คุ้นไม่คุ้นคุ้นแต่เจจู เขาดูหนังหนัง นี่ไก กยองจูนี่ก็คืออยู่ติดกับเกาหลีเหนือถูกต้องไหม เป็นเมืองที่มี outlet ตึกที่มี outlet อะเนาะ ใช่เขาบอกว่าเนี่ยนั่นแหละเขาบอก
ซึ่งเป็นเมืองเมืองท่าด้วยเมืองท่าทางตอนใต้ของประเทศ

นอกจากนี้เนี่ยแรงสั่นสะเทือนยังรู้สึกได้ถึงกรุงโซลเลยด้วย
นี่เขาไม่ธรรมดานะ อยู่นะพี่ อุ้ยตายนี่นี่แค่ นั่นน่ะดิ
เขาบอกว่าแรงที่สุดในเกาหลี ณเบื้องต้น เกาหลีใต้

ตอนนี้บอกธรรมชาติ เขาจากธรรมชาติแต่ก็ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่ายังไง

ทำให้รู้ว่าฉันไม่เกี่ยวกับใคร ฉันยิงเลย
อะเมื่อคืนเมื่อคืนฮือฮาเพราะว่านาวินต้าลงไอจี
จับมือกับมือสีมือของแฟนสาวคนใหม่เนี่ยนะฮะ
พร้อมกับนิ้วนางข้างซ้ายมีแหวนเพชร

เดี๋ยวนะฮะเดือนสิงหาเหรอฮะ ไม่ไม่ไม่เขา

ว่าเขาคบสิงหาแต่ว่าก่อนหน้านั้น คบอยู่แล้ว

แหวน เออ แหวน ดูเป็นแบบกุ้ง กิ่ง เป็นเอ็นดู เออนั่นน่ะสิอุ้ยแต่ว่าแต่ว่ารูปไอไอตัวอีโมของเขามันเป็นรูปเจ้าสาวนะพี่ อ่า

มีการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วย
น้ำหวาน แต่ตอนนั้นนักข่าวไปถามน้ำหวาน
น้ำหวานบอกไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอแองจี้ บอกไม่ได้เป็นแฟนกัน อ้าว อ้าวแล้วจับมือกันขนาดนี้อ้าว แองจี้หล่อนเล่า
เขายังให้หล่อนอยู่ในสมาคมนักข่าวกับเขาอีกเหรอ เป็นสิคะเมื่อวานหูแทบไหม้ เปิดตัวไปว่ามีดาราสองคนที่เขาเลิกกันแล้วแล้วเขากลับมาคบกันชอบไปรับกันตอนกลางคืนหลังเที่ยง นั่นไง
คืนโทรมารับกันอะไรอย่างนี้ แล้วใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แม่ในวงการโทรหาหนูยิ่งกว่า ว่าเป็นใครเป็นใครหนูก็เอ๊ะ แต่หล่อนปกติสารแหน่เรื่องชาวบ้านอยู่แล้วก็ถูกก็แหละหล่อนก็ตอบไปแหละแล้วนาวินต้าสรุปแต่งไหม แล้วยังไงอะโทรไปถาม

เหรอ อ๋อเหรอ เรื่องจริงแล้วก็
ถ้าเกิดอยากฟังปากจากปากพี่นาวินต้าเองก็คือวันที่

คือนาวินต้าแท็กหาชื่อคุณน้ำหวานด้วย
แล้วผู้จัดการนาวินต้าก็เข้ามาแท็กแสดงความยินดี

พี่น้ำหวานก็ทำคลินิกไง คลินิกอะไร?

ใช่เป็นคลินิกอยู่แถวเรียบ ทางด่วน ความ งาม

หล่อนสักแต่อ่านนะเยรถเมย์ ใช่ก็ไม่ได้เห็นหน้าแล้วรถเมย์ไม่เคยมา

บ้านเขาก็ทำธุรกิจอะไรหลายอย่างนะคะ

ไม่ว่าหันไม่เห็นหน้า

อย่าให้พวกพี่ผิดหวังไปไป
ก็จะมีครีมมีแบบว่าผลิตภัณฑ์อะไรหลายอย่าง เดี๋ยวเธอไปถ่ายรูป
มือเข้ามาด้วยนะถ่ายรูปมือน้องน้ำหวานมาด้วย พี่เจนนี่เขาสนิทกัน กับสนิท
นาวินต้าแหละ รุ่นเดียวกับคุณต้ารุ่นเดียวกับ ใช่นาวินต้าอยู่ในวงการนานมากแต่หน้าเขาอ่อน อะไรแบบนี้ประมาณ สวย
ยังออกกำลังกายอยู่ไหมเธอไตรกีฬา ชอบเอาป้ายไปปิดตรงเป้าโกรธโกรธเธอ จะเหลือเหรอ
มดดำคะ มดดำช่วยดูกีฬาให้เป็นกีฬาเป็นยาวิเศษด้วยนะคะ พี่สังเกต
ใส่พี่นาวินต้าไปทำครีมเนี่ยอันนี้คือแบรนด์ใหม่เขาอีกอันหนึ่งนะ
เด็กเราจะได้ยินว่ากินปลาแล้วเราจะไม่โง่

เปลี่ยนว่าถ้าสมมุติไม่อยากตาบอดต้องกิน

เลือกกินก็ลำบากอีกตอนนี้ จริง ก็ไปกิน ฟอร์มาลีนทำไมล่ะ ไปโกรธมันทำไม
เราก็กินปลาสดสิคะ แล้วหล่อนเลือกได้เหรออันไหนมีฟอร์มาลีนไม่มีฟอร์มาลีน

หน้ามาดูกันต้องกินปลาอะไร นั่นมันปลาปลากระดีไม่ได้ เออตายแล้ว
เอากลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ

ถามมีผิดบ้างแต่ก็โอเค

แล้วพิมพ์อะไรเข้าไปมันก็หาให้ได้นะ

ถึงขนาดในอนาคตทุกวันนี้มันก็ส่องอย่างนี้ได้แล้วนะ

มันทำให้ยุคที่พี่ต้องเปิดดิกชนาลีเล่มเท่านี้เนี่ย
กลายเป็นยุคหินไปเลยนะดิกชันนารีพี่ยังอยู่ไหมในบ้าน

คุณจะต้องเก็บไว้อีกหน่อยมันจะต้องอยู่อนุสรณ์ส

เพราะทุกอย่างหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นไฮเทคเปิด
คอมเปิดจากอะไรได้หมด แต่จริงแต่จริง
เลแมคโดนัลกับชาคริสพูดให้ฟังว่า
เอ็ม เอ็กซ์ ขี่บอกเออ ฉันมีพ่อซื้อมาให้คันนึงต้องมีต้องมี

อ๋อคือต้อง ถ้าอุปกรณ์อยู่ครบ

มันก็เก่าอะ ก็เลยซื้อมาได้
ยังอยู่ค่ะ ก็เก็บเอาไว้

เขาบอกว่า Google ขอจดสิทธิบัตร ระบบรถไร้คนขับแล้วนะ

เริ่มแล้วค่ะ สิงคโปร์ ตอนนี้แรงมาก

ยื่นคำขอจดสิทธิบัตรระบบรถยนต์ไร้คนขับ

เพื่อตอบสนองกฎจราจรได้อย่างเหมาะสม

ถูกต้องเพราะไม่ว่าจะเป็นค่ายรถยนต์
หรือว่านอกวงการธุรกิจรถยนต์ต่างแข่งขันกันหัน
มุ่งหน้าพัฒนาธุรกิจประเภทนี้
เกี่ยวกับระบบของรถยนต์ไร้คนขับมาเรียบร้อยแล้ว
โดยระบบนี้เนี่ยนะคะก็คือระบบตรวจจับรถฉุกเฉิน

ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้รถยนต์ไร้คนขับ

เขาบอกว่ารถฉุกเฉินที่ว่านี้
กินชา กินชาสักนิดนึงเถอะ
ฉันซื้อชาขาวมาจากพม่าให้เธอด้วย

อันนี้น่าจะเขียวจนแบบมันต้มจนขาว
อันนี้มันคือชาจริงๆ ชามีมี มี รสชาติ หรืออันนี้คือ ชาขาวจริงๆ อะได้แล้ว ได้แล้ว ชาของพี่มันแบบ ช่วยให้ คอน้องสดชื่น เขาบอกว่าอย่างนี้รถ ฉุกเฉินที่ว่านี่อาจจะเป็นรถตำรวจรถดับเพลิงไม่จริง ๆไม่ แต่ฉันซื้อชาขาวมาให้อะ อันนี้มัน ขาวเกิน อืมอืม เอาเหรอเป็นชา อะ ชาขาวพม่า
หรือว่ารถพยาบาลก็ได้ด้วยเหตุจากการที่ปฏิบัติงานเป็นแบบเรื่องของฉุกเฉินเนี่ยนะคะรถเหล่านี้
อาจจะมีการแล่นไม่เป็นไปตามกฎจราจรก็คืออย่าง
ลามีรถฉุกเฉินมารถอะไรมาบางทีเขาก็จะต้องรีบใช่ไหมคะ อืม
แต่ว่ารถที่แบบว่าไร้คนขับเนี่ยมันจะมีวิธีการตรวจจับเพื่อจะหลบหลีกทางให้ได้ด้วยเหมือนกันนะ
กระทั่งไม่มีคนขับอะไรแบบเนี้ยเออใช่ถูกต้อง พี่กลัวเหรอ คือหมายถึงกลัวในเรื่องของระบบมันยังไม่ แต่มันก็คงจะยังมันยังไม่
เถียรหรือว่ามันก็ไม่มีความแน่นอน ให้มันให้มันทดลองให้ชัวร์ก่อนว่าไม่ใช่เป็นเป็นผีมาขับ ค่อยเอามาใช้ พี่คิดถึงตอนที่พี่เปลี่ยนโนเกีย เป็น iPhone สิ เมื่อก่อนเราใช้โนเกียกัน ถูกต้องไหมอ่า ใช่ หนูก็ใช้โนเกีย วางเรียงอยู่ที่บ้านสามเครื่อง ยุคเนี้ยเรื่องรถน่ะเราคิดถึงตอนที่เราตอนนั้น
ความใฝ่ฝันเนี่ยเราฉันทำฉันจะต้องมี
แปดแปดศูนย์ศูนย์ฉันรีบอัด รายการ สู้ตายไม่ยอมหยุดเลยเออความใฝ่ฝันฉันจะต้องอัดรายการ ใช่ใช่ ใช่ใช่เหมือนหนูเลยอะเครื่อง
กเธอซื้อราคาเท่าไหร่ ว้ายเธอเหมือนกันเลย ฉัน ฉันถอน เงินสด ไป วางหกหมื่นเจ็ดโอ้นี่ถูกแล้ว นี่ถูกแล้วหก หมื่นเจ็ดเขามี แสนสอง รุ่นแรก หกหมื่นเจ็ด โทรศัพท์โนเกียสมัยก่อน หกหมื่นเจ็ดหกหมื่นแล้ว ต้องซื้อ เงินสด รู้มาไหมอุ๊ย ไว้
คน ในชาวนงชาวนาทุกคนจะมีโทรศัพท์ฉันบอกเป็นไป จะมี ต้องมีโทรศัพท์
ได้ กว่าที่พวกเราจะได้ทำซื้อโทรศัพท์มาสักเครื่องเราต้องอัดรายการกันสู้ตายเมื่อก่อนค่าตัวเจ็ด มันแพง
พันแปดพันแล้วมันจะต้องซื้อเงินสด ไม่มีระบบผ่อนเผินอะไรขนาดนี้เขาบอกอีกหน่อยคนจะต้องใช้โทรศัพท์เช่น
จอเป็นขาวดำ จนถึงมาถึงวันนี้วินาทียุคพศเนี่ยเขาบอกว่าฉันใดฉันนั้นมันจะกลับมา
อีกรอบ รถ รถน่ะจะเปลี่ยนเร็วเหมือนตอนที่จะเปลี่ยนจากโนเกียเป็น ทุกอย่างจะวนมา
เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราจะตกใจทุกครั้งที่เราเคยเติมน้ำมันสองลิตรร้อย

ทุกวันนี้เขาบอกอีกหน่อยคุณเสียบปั๊กปุ๊บ

เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดูการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมรถยนต์เนี่ย

แต่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมรถยนต์

ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของรถไฟของประเทศไทยหน่อย

เมื่อวานก่อนเห็นนายกก็ไปนั่งคุยกันใหม่ว่า
เราอาจจะมีรถไฟความเร็วสูงจากมาเรมาสู่ประเทศไทย

ซึ่งการรถไฟเขาปรับโฉมรถตู้โดยสาร
ทุกครั้งที่ครั้งที่แล้วเรานำเสนอข่าว

ตอนนี้จะมีการปรับโฉมตู้โดยสารชั้นสาม

จะปรับสำหรับรถไฟฟรีครั้งใหญ่
ในโอกาสที่การรถไฟเปิดให้บริการครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีฮะ
โดยจะมีโครงการนำร่องแปดขบวน
ต่อด้วยรถไฟฟรีชานเมืองอีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่ขบวน

คือทางผู้ว่าการรถไฟเนี่ยนะเขาบอกว่า
เขาได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านนายกนั่นแหละ

แล้วก็กระทรวงคมนาคมในการพัฒนาบริการรถไฟเนี่ย

เราจะต้องเปลี่ยนเป็นทุกวันใช่ไหม
ต้องปรับเป็นว่ารถไฟจะต้องรวดเร็วมาก ตรงเวลา ตรงเวลา

ต้องเปลี่ยนความคิดจะต้องสะอาดและปลอดภัย
เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของการเดินทางของประชาชน

จะปรับปรุงนะฮะขบวนรถโดยสารชั้นสามรถไฟฟรี

ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีในการดำเนินการของการรถไฟ

โดยปรับปรุงตู้รถไฟฟรีสามนะฮะ
ซึ่งอยู่ในรถเร็วแปดขบวน

คือต่อวันเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสี่ขบวน
เพิ่มอีกให้มีรูปโฉมที่ทันสมัย
เส้นทางที่จะปรับโฉมที่คุณจะได้มีโอกาสใช้นะครับ

แล้วก็ตามด้วยขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย

ขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองสุหายโกลกกรุงเทพ

แล้วก็หนองคายกรุงเทพกลับมา ทุกจว.
ถูกแล้วก็ไปที่อุบลราชธานี

แต่ถ้าไปหนองคายนี่มันก็ต้องผ่านอุบลโคราช

การปรับโฉมขบวนรถไฟโดยสารครั้งใหญ่

เช่นการทำสีขบวนรถโดยสารทั้งภายนอกและภายใน

นี่คือการปรับปรุงนี่คือของแบบเดิมหรือของอันใหม่ แบบเดิม อันนี้น่าจะแบบ เดิมนะคะแบบเดิมนี่แบบ เดิม
มากมันไม่ใช่อย่างนี้ของจริงมันไม่ใช่อย่างนี้นะคะ จะต้องปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาดขึ้น อาจจะใช้ระ อันนี้สำคัญมากค่ะ
บบสุญญากงสุญญากาศเข้ามานะฮะแล้วก็ปรับปรุงพื้นใน

รถโดยสารทุกคันอ๋อจะใช้พัดลมอยู่
ยังใช้พัดลมอยู่พร้อมกับมีการทำความสะอาด เอาเหอะขอให้สะอาดเถอะ ก็มัน จะมีอยู่ เนาะ

แล้วมันสกปรก เวียง กระชากใช่ไหมคะ
ทางกันหมด การทรงตัวสูง ใช่

แล้วสกปรกเป็นคราบไปแล้วกินแบบ
หมักหมมมาตั้งแต่เมื่อร้อยปีก่อนแล้ว
นี่อยาก ลองนั่งมากเลยพี่รถไฟอันใหม่ ขอประนาม
ก่อนนี้นั่งรถไฟไปเรียน ไม่

เด็กไม่มีตังค์ไปเมืองกาลไปอย่างนี้มันต้องไปรถไฟ
นั่งรถไฟความเร็วสูงอีกกี่ปี

จะเร็วเหมือนกัน ตอนนี้มากินปลากันนะคะ ใครๆก็บอกว่าโง่มากกินปลาสิ กินปลาซะมั่งนะจะได้หายโง่
คะก็คือปลาทะเลนั่นเองเพราะมีโอเมก้าบำรุงสมองตอนนี้นะคะผู้ป่วยโรคเบาหวานหน้าเจ็ดค่ะ ช่วย เปิดให้หน่อย หน้า เจ็ดโอ้ยอ๋อเปิดไว้อยู่แล้วนี่ไงเราดึงไว้ แล้ว ผู้ป่วยโรค เบาหวานในวัยกลางคนและผู้สูงอายุนะคะควรจะกินปลาอย่างน้อยอาทิตย์ละสองมื้อ
ซึ่งจะได้รับกรดไขมันไม่อิ่มตัวก็คือโอเมก้า
ทรีหรือโอเมก้าสามในปริมาณวันละ ห้าสิบ ห้าร้อย มิลลิกรัมก็ไม่เยอะนะก็
ไม่ใหญ่ด้วย ป้องกันโรคจอตาและโรคเบาหวานเอาไว้ได้อ่าจอตามันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมค่ะโรคของตาเนี่ยนะจะเป็นโรคแทรกซ้อนใหญ่
อันนี้เป็นตามอายุไขด้วย แต่เราก็จะช่วยได้ด้วยการกินปลาทะเล ซึ่งมีโอเมก้าสามซึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอาทิตย์สองครั้ง น้ำมันตับปลาช่วยได้ไหม น่าจะได้ ไม่มีนะโอเมก้าทรีนี่ป่ะมันต้องเป็นมันต้องเป็น มันต้องเป็นโอเมก้า
คือจากเนื้อเนื้อปลาเนี่ยมันไม่น่าจะหายากนะฮะ

จะได้แบบเรามีผู้สูงอายุที่กำลังจะสูง
หรือสูงแล้วให้ท่านกินปลาทะเล

เป็นนางเอกด้วย จะครบอะไรขนาดนั้น
เป็นนางเอกด้วยเหรอนางเอกหรือนางแบบ

เคยเป็นนางเอกด้วย โอ้เป็นทั้งนางเอก

ช่วงหน้าช่วงหน้าไหม มีความดีบ้างมีความดีบ้างไหมเนี่ย กลับมา

หล่อนไปเอาข่าวของใครเข้ามาอ่านออนไลน์ของใคร

แชร์กันหมดเลยมีการแชร์กันเยอะ นางแบบเหวี่ยงเนี่ยนะ

กลับมาประจำการแฉ

มีเรื่องเผ็ดมาเมาส์ให้ฟังอีกนะ

เริ่มเลยนางแบบตัวท็อป

หัวจะหลดเท้าเนี่ยแต่ใครจะรู้บ้างว่า
หลังจากพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่

เนี่ย นี่ฉันไม่โกรธเลยนะ โถคุณสมบัติตอนต้นพี่เหมียวรับหมด รับหมดเลย

กลายร่างเป็นอีรำยองขึ้นมาทันที

สำหรับนางแบบสายเหวี่ยง
ที่เธอแรงเป็น สิบเอ็ด รอด

อะพี่ เดี๋ยวอ่านต่อซิไม่รู้ใครอะ นึกไม่ออกเลยเนอะ
ตั้งแต่สมัยเข้าวงการมาใหม่

ตัวเด็ดเด็ดแซ่บแซ่บ

นางได้กินแต่ของเลิศหมดเลย อันนี้นางแบบใส่นางแบบ

กกที่คอนโดทำสถิติแบบเจ็ดคนเจ็ด

นางเคยกินแบบเจ็ดวันเจ็ดคนเธอ

นางฟาดหมดเจ็ดวันเจ็ดรสชาติเจ็ดวัน
อารมณ์ นี่นี่นี่แบบเป็นแบบเป็น
เป็นเรื่องที่เราต้องคิดมากเลยนะเนี่ย

ต่อไหม นอกจากพฤ ตอนนี้เครียดอยู่ตอนนี้เครียดอยู่
ติกรรมเรื่องเยอะเรื่องแยะอารมณ์วีน

เจ็ดวันเจ็ดคน นึกว่าเรื่องเยอะเรื่อง ตรงนี้ตัดออกไปเลยใช่ไหมอันอื่นยัง

แต่คนเนี้ยจะเลิศ
ดๆชุดไหนไม่ชอบไม่สวยไม่ใส่จนงานเดินแบบเนี่ยเกือบล่มไม่เป็นท่า

งาน แถมยังเคยฝากส้นเท้าด้วยการจงใจเหยียบชุดแพงๆในงานเดินแบบงาน

นี่ต้องยอมนางนางเลิศจริง

จะขอเรียกค่าช่างหน้าช่างผมถึงสองหมื่นในแต่ละ งาน เออ ซึ่งเจ้าใครจะยอมจ่ายสองหมื่นวะ อ๋อเอาเอาไป เอง ก็เออ มีนะบางคนน่ะอะถ้า สมัย รุ่งรุ่ง เงี้ย เอาละ เอาละ อะ อะอย่าง คนเนี้ย อย่าง คนเนี้ย ไม่คิด ค่าตัว แต่เคยเรียกค่าหน้าค่าผมสามหมื่นฉันบอกอ๋อนอนอยู่บ้านค่ะ อย่างเงี้ย แล้วดู น แต่ อ๋อ
น กลับไปนอนอยู่บ้าน เออแต่คนเนี้ยจะเลิศ คนเนี้ยสมมติได้หมื่นนึงอะใช่ไหมนาง เพิ่มเงินแล้วก็เอาช่างหน้าช่างผมของนาง เองอันนี้ต้องยอมนางนาง เลอจริง เออ เออ หมายถึงไม่ต้องมาแต่ง ต้อง ทำ ค่าเดินไม่ ต้อง อ่า อ๋ ออันนี้นางโชว์นางโชว์เดี๋ยวก่อนอันนี้ นางแบบ เธอไปเคลียร์นู้นก่อนอ๋อ บางคนเอาแค่นั้น แล้วเดี๋ยวฉัน จ่ายเพิ่ม เอง อันนี้ไม่ใช่นางแบบเลยอะ วางไป เออใช่ ไหมล่ะ คือ ซึ่งเจ้าภาพบางคนเนี่ย ไม่กล้าต่อรอง ฉัน สนใจเรื่องขยี้ชุด แล้วก็เจ็ด วันเจ็ด คืน
เพราะนางแบบเนี่ยนางจะแยกเขี้ยวใส่
ก็ยอมควักเงินสดจ่ายให้นางทันที
แต่พอหลังจากเสร็จงานจบปุ๊บนางแบบสายเหวี่ยงก็ควักเงินจ่ายให้กับช่างแต่งหน้าทำผม

ก็คือเก็บเข้ามากระเป๋าเลย เอ็กซ์ตร้าเอ็กซ์ตร้านะฮะเข้ากระเป๋า

เรื่องนี้ยังกลายเป็นเรื่องเมาส์มันของบรรดาช่างหน้าช่างผม
จนไม่มีใครอยากไปแต่งหน้าให้นาง

ไม่ถูกใจก็จะระเบิดลงทันที
แถมยังด่ากราดด้วยคำสารพัดสัตว์

ใครวะ ไม่ใช่นางแบบ แองจี้ใครอะ

เขาเขาเคยเป็นนางเอก

เป็นนางแบบถูกไหมคะจะแบบสวยๆเลิศๆแล้วจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าถ้า

แบบเราก็จะเห็นสวยๆเช่นพี่ม้าอย่างเช่นอะเช่น

หน่วยก้านดีเขาเอามาเดินแบบด้วย
ได้มาตั้งแต่รุ่นพี่ตุ๊กตุงอะไรเป็นอย่างนี้กันนะ
ใหญ่ไปแต่อันนี้ไม่ใหญ่ขนาดนั้นอันนี้รุ่นกลาง
ตอนนี้ยังเป็นดาราอยู่ไหม

มันมีเหตุการณ์หลายอย่างคล้าย

นครพนมฝนตกแล้วฮะในระหว่างที่ทายกันอยู่

ก่อนแล้วก็ไปเหนือ แต่ว่า กระทบไปทั้งประเทศถูกต้องเลยนะคะ
ทวีกำลังแรงขึ้นนะฮะเป็นพายุโซนร้อน
จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทำให้ภาคเหนืออีสานตะวันออก

ทั่วประเทศไทยเนี่ยยังมีคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนี่ย
แล้วก็คลื่นลมบริเวณอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงทั่วประเทศไทยเนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเตรียมร่มกันฮะเวลาจะออกไปไหนวันนี้
เอาแองจี้เขียนแล้วว่าออมสุชา ชื่ออะไรนะอีอะไรนะ แซวเล่น รถเมย์จะอ่าน ข่าว ออมสุ ชา แอง จี้ถ้าเธอไม่บอกฉันจะไม่ ฉันจะไม่อ่านอะไรเลยสักคำ
เมื่อวานฉันก็ขู่มันอย่างนี้ ฉันจะไม่อ่านอะไรอีกแล้วถ้าเธอไม่บอกใคร
ที่จะดีกัน มันมีหลายคนพี่โอพี่

อุ้ย พี่มดรู้จักด้วย ใคร
เหรอเร็วแองจี้เดี๋ยวรถเมย์ไม่ได้อ่านข่าวอ๋ออ๋อ
ในระหว่างนี้ก็เขียนไปเดี๋ยวรถเมย์อ่านข่าวออมสุชาให้คุณผู้ชมฟัง
เขาบอกว่าน้องออมสุชาเนี่ยหวิดหูขวาดับเลยอะพี่
เขาบอกว่าเหตุเพราะว่าขึ้นเครื่องบินบ่อยมากต้องรักษาตัวยาว สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ
อย่างที่เราเห็นตอนนี้น้องออมสุชาก็บินเข้าออกเป็นว่าเล่นนะคือออกไปทำงาน

เพราะว่าเขามีโอกาสไปทำงานต่างประเทศบ่อยมากไม่ว่าเจอเรื่องของปัญหาสุขภาพนี่แหละค่ะ
หูข้างขวาเกือบดับไม่ได้ยินอะไรจนต้องไปพบแพทย์เป็นการด่วน
น้องออมก็ออกมาบอกเองนะคะว่าไปหาหมอแล้วตอนแรกก็มีอาการปวดปวดหนักจนเคี้ยวข้าวไม่ได้
มันก็จะรู้สึกจี๊ดซึ่งคุณหมอก็บอกว่าสาเหตุเกิดจากเราขึ้นเครื่องบินบ่อย
แล้วเคลียร์หูไม่เป็นก็เลย ทำให้มันมีปัญหา ตอนนี้ก็เลยต้อง พยายามที่จะพักเรื่องของการบินเอาไว้นะคะอ๋ อเคลียร์ไม่ เป็นเคลียร์ไงอะ
ไม่นานที่ล่าสุดที่เราเห็นน้องเขาเพิ่งไปเมืองจีนกลับมาหมาด

แล้วช่วงนี้ก็ต้องพักรักษาตัวทำงานอยู่ที่ไทยไปยาว สองถึงสาม เดือนเลย
กลัวว่ามันจะเป็นเรื้อรังไงค่ะเพราะเขาเป็นเป็นหายหายเพราะเขาวินตลอด
แสดงว่าบาลานซ์หูเขาไม่ดีเพราะว่าไม่งั้นพวกแอร์ต้องเป็นหมด
ใช่ก็คือวิธีการเคลียร์หูเขาอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบ
หรือหาวก็ได้ น้ำมูกอะพี่เหมือนเวลาเราขี้มูกก็คือ อัดอากาศออก
แล้วก็กลืนน้ำลายลงมันก็จะหาย
ประมาณอย่างนั้น อันนี้คือหนูทำแบบนี้ของหนูอะ แต่จะเจ็บอะ อ่า
คนนี้นะฮะข่าวต่อไปเป็นข่าว ออนไลน์เลยค่ะเขาประกาศ มีลูกแล้วเหรอ
แล้วก็โพสต์ว่ามีลูกแล้วนะลูกสาวซะด้วยชื่อหนูชื่ออันดาค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โป้งเลยมาเลยแท่งซุกไว้แน่นอน
ออกมาเมียเป็นใครสังคมออนไลน์ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับพี่แท่งกันใหญ่เลยนะ
ล่าสุดต้นสังกัดของพระเอกรุ่นใหญ่ที่ดูแลพี่แท่งคือผู้จัดการนะฮะ
ออกมาชี้แจงว่าหนูน้อยที่พี่แท่งบอกว่าเป็นลูกสาวนั้น
ที่จริงแล้วเป็นลูกของรุ่นน้องที่อยู่ในทีมแมงปอล้อขึ้นแท่ง

พี่แท่งจะมีเมีย แท่งเยอะนะแท่งนะ รักรักกันรักกัน เยอะอะ พี่แท่งจะมีเมียไหม
เยอะมียากอันนี้พูดตรงใช่นางเยอะนางเยอะนาง
แต่ก็มีลูกแล้ว นางคิดไม่ใช่ลูกคุณแมงปอล้อขึ้น ลูกของทีมฟุตบอลลูกรุ่นน้องแหมเราคิดว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับอยู่ดีก็เปิดชื่อลูกเลยนะฮะ
ว่าแต่รับลูกของคนอื่นเป็นลูกบุญธรรมอย่างนี้เมื่อไหร่จะมีของตัวเองคะ
นี่ผู้จัดการมาเขาจะเป็นคนที่เลือกเยอะ
จะไปคุยกับเขาง่ายยากคุณจะไปคุยให้รู้เรื่องกับเขาเนี่ยก็ยาก

ของใครก่อนของใครก่อน
มาข่าวใส่ไข่กันต่อพูดถึง

เมื่อวานเพิ่งเสนอข่าวน้องหน่องพูดถึงไปว่า
ไม่เคยพาใครไปหาแม่เลยพาคนนี้ไป

ก็คือก็คือก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาประมาณนึง

เขาก็อาจจะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้มา
น้องวิวเหรอ ก็เขาบอกว่าประสบการณ์สอนไง อ๋อว่าอย่าเป็นอย่าชงชางมีความรัก

แต่ก็จริงนะคู่นี้ดูดีอะ
สำหรับน้องวิววรรณรสนะคะกับ
คุณหน่องธนาฉัดบริรักษ์ของบ้านบริรักษ์เขาล่าสุด
นางเอกสาววิวก็เดินสายโปรโมทละครเรื่อง
ร่างใหม่หัวใจเดิมที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละนะคะ
ก็เลยถามว่าทัศนคติเรื่องความรักเนี่ยดู

เขาก็บอกเลยว่าเปลี่ยนค่ะนิ่งขึ้น
อาจจะทำงานเต็มที่มากขึ้นนะคะ
แล้วช่วงนี้เนี่ยอาจจะสบายใจความรักก็เลยเรื่อย
ประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนเราด้วยหรือเปล่า
พี่ถามประสบการณ์อะไรเขาบอกว่าก็ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ผู้คนที่เราเจอทำให้เราได้เรียนรู้
แล้วมันก็แล้วแต่คนที่เราเจอด้วยเราไม่ได้โฟกัสแค่ตัวเอง
เราดูคนที่เราคุยแล้วก็มองรอบข้างมากขึ้น
ที่ผ่านมาเรารู้สึกยังไงก็แสดงออก
แต่ว่าพื้นที่ที่เราแสดงออกนั้นเป็นพื้นที่สาธารณะ
คนจับจ้องเยอะซึ่งมันก็เกิดจากตัวเราเอง
คือเขาก็คงรู้วิธีการที่ว่าเขาจะทำยังไง
ในการใช้ชีวิตของเขานะตอนนี้แล้วนะคะ
ดูมีงานตลอดแต่มีช่วงนึงวิวหายไป
บอกว่าใช่ตอนนี้ก็กำลังทยอยกำลังจะออนแอร์นะคะ
มีเวลาให้กับความรักมากขึ้นไหมก็มีเวลาเจอกันปกติแล้วนะคะ
ความรักครั้งนี้ไม่หวือหวาเขาบอกว่าไม่ค่ะปกติดี
ถามว่าต่างจากที่ผ่านมายังไงคงเป็นเรื่องของอายุมั้งคะ
เมื่อก่อนยังเด็ก คนที่เราคุยด้วยคบด้วยก็เด็กเหมือนกันหมด
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่นิ่งๆเงียบๆก็เพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรด้วยแหละค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้หวือหวาอะไรช่วงที่ผ่านมาคนอื่นเข้าเขาไม่ชัดเจนเอง
เขาบอกอย่างนี้โตเนอะมันอาจจะมีสิ่งเร้าอย่างอื่นด้วย
คิดว่าเมื่อไหร่จะมองอนาคตเรื่องการมีครอบครัว
เขาถามเขาเลย นี่เขาบอกว่ายังยอมรับว่าคิดเรื่องการแต่งงาน อุ้ยเร็วไปหรือเปล่ายะ
แต่ก็ยังไม่ได้คิดกับคนไหนเป็นว่าเป็น ใคร ประมาณนั้นวันหนึ่งก็อยากมีครอบครัวพิเศษ อืม
พ่อแม่เราก็มีครอบครัวที่ดีเราก็มองว่าเราก็มองถึงอนาคตอยู่แล้ว
คุยกับหน่องเรื่องนี้หรือเปล่าถามไปถึงอย่างนั้นเลยนะคะ
ไม่ค่ะมันยังไม่ถึงขั้นนั้นการมีแฟนมีข้อดียังไง

พี่ลืมไปหมดแล้วมันจบแล้วสำหรับพี่
มันจบแล้วสำหรับพี่ดูสิ้นหวังมากเลย
ตอนนี้มัน เป็นการที่ เรา ก็ไม่ แล้วเธอไปถามพี่ เหมียวได้ยังไงล่ะ
ลูกเขาอายุเท่าพวกเราแล้วเธอจะมีสิทธิ์อะไรไปถาม
ใช่นี่อายุเท่าแก่กว่ารถเมย์อีก

สุดเนี่ยต้องมีกลับมาเจอกับคุณสนยุคที่เคยมีข่าว

หน้านี้เนี่ยกลัวว่าคุณหน่องเองเนี่ยจะเข้าใจผิดหรือเปล่า

ถ้ามีข่าวก็เพราะว่าละครเป็นปกติ

ถ้าเราทำงานแล้วจะไม่คุยกับเพื่อนร่วมงาน

แต่เราก็รู้ลิมิตว่ามันควรจะเป็นยังไง

แสดงว่าหนูแฮปปี้กับความรักอันนี้นะ
แบบ confirm firm เป็นแบบว่ามั่นใจดูดี
พจน์อานนท์จะบวชนะฮะ พจน์อานนท์จะบวชเอ้าก็เขาเป็น เหรอ
ได้เงินนางมีร้อยล้านจริงๆนี่นี่ฮะ วัดสะเกศภูเขาทอง วันพฤหัสนี้ สิบห้า กันยายน พจน์อานนท์จะบวชที่วัดสะเกวันไหนเนี่ย
ก็เลยบอกว่า ขอขมากายโอ้คงจะต้องขอขมาคนเยอะๆเลยนะฮะ คงจะต้องขอขมาคนเยอะอยู่ เรื่องอะไร ก็นี่ไงเขาก็ลงโซเชียลไปเลย
ทั้งกายวาจาใจทั้งที่รู้แล้วก็ไม่รู้
โดยประมาท ต่าหน้าและรับหลัง

ลงขึ้นมานี่หมวยแซ่บนี่
นะฮะนี่เรื่องหมวยแซ่บหน้ายี่สิบห้านะคะ

อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
เป็นสามีคุณกุ๊บกิ๊บนะฮะ
พ่อน้องเป่าเป่าก็จะได้เห็นชายพระเหลือง
บวชวันอาทิตย์ที่สิบแปดบวชหลังพี่พศ

แล้วก็เวลาปงผมก็คือ

น้องเป่าแล้วก็คุณสุมนทิพย

เอาละอายุยี่สิบหกเมื่อวาน
คนนี้เป็นไฮโซจริงคือภูผาเตชะนรงค์

นะฮะกับหวานใจน้องมิ้นท์ชาริดาเนี่ย
แม้จะมีคล้ายกับมีวันคล้ายกับวันเกิด
วันเดียวกับเจนี่เทียนโพคือวันเดียว กับเจน

คือวันเกิดวันเดียวกับเจนี่เทียนโพสุวรรณเลยนะ

แต่ก็ได้ไปร่วมปาร์ตี้เผ็ดพริกร้านเม็ดนะฮะ

ไปไปไปไป โอเค

เธอต้องใส่ลินเจอรี่เธอต้องใส่แบบว่าชุดชั้นใน
แต่นี่เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้แหละความเรียบง่ายต้อง
เขาจะเป็นผู้ชายที่เรียบง่ายสุดเลย
เพราะปาร์ตี้วันเกิดไม่หวือหวาใส่บาท
แล้วก็ไปเลี้ยงอาหารเด็กชายที่บ้านภูมิเวศที่ปากเก็ตนะฮะ

เขาเรียกว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งไฮโซคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบ ง่ายจริง เรียบ ง่าย

วันนี้เช้าข่าวชัดโซเชียล

วันนี้ ข่าวชัดโซเชียลเขาจะตามข่าวนี้ ตรงแถวบ้านกลางเมือง

คุณมิ้นกับคุณ มิ้ว
เป็นยังไงบ้างความคืบหน้าของ

เขาบอกว่าเห็นหน้าไม่ชัดเห็นแค่แผ่นหลังของคนร้าย

แต่ประเด็นคือคนข้างห้องเขาบอกว่า

แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย

โอเคครับโยนต่อให้คุณเลยนะฮะ

เดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ
วันนี้เราไปกันก่อนฮะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ